สำหรับคนที่ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกวันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องและเฮียน็อตของเราพามาร้านเส้นเมนูเด็ดย่านลาดกระบังค่ะ
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยกพลขึ้นบกที่ยอดขาย หนึ่งพัน ชามต่อวัน
ไปดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวหมกกับขึ้นบกของพี่สมพงศ์จะเด็ดแค่ไหนให้เฮียเขาเล่าให้ฟังด้วยตัวเองเลยดีกว่า
เอาละครับพร้อมชิมแล้วนะครับกับก๋วยเตี๋ยวขึ้นบกและหมกนะครับผมอ่าทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวพี่ต้องทานคู่กับอะไร
กากหมูครับกากหมูนี่เลยกากหมูนี่พิเศษยังไงกากหมูนี่เราทำเองครับ ใช่ต้องต้องทำนานนะสี่ห้าชั่วโมง ทำเองเลยเหรอ โอ้
สองรอบครับสี่ห้าชั่วโมงไม่จบ ก็ต้องพักให้มันเย็นหรือว่าข้ามไปอีกวัน แล้วมาทำใหม่ถึงจะเป็นอย่างนี้ถ้า เหรอแล้วยังไงต่อ แล้วเอามาทำทอดใหม่
อยู่ข้างบนใช่ใช่ใช่ส่วนเนื้อสัตว์จะอยู่ข้างล่างใช่
ครับผมซึ่งจริงจริงพวกน้ำทรงน้ำซุปอะไรก็เหมือนกันหมด
ถูกไหมครับอยู่แค่วิธีการเท่านั้นเองครับ ส่วนผสมต่างต่าง
เหมือนกันหมด อยู่ที่วิธีการนะครับผมเหมือนกัน
เตี๋ยวเรือพี่นี่ รสชาติเข้มข้นจริง ครับครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วน้ำซุปเนี่ยข้น เข้มเครื่อง
แล้วก็มีความหอมของพวกสมุนไพรสิบหกชนิดที่เราใส่ลงไป ครับครับ
ครับผม ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่หากินได้ยาก
นะในสมัยนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่เข้ากรุงแล้วมันจะ
น้ำมันจะใสใสหน่อย แต่อันนี้คือน้ำยังมีความเข้มข้นอยู่ ครับ
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยเหมือนกันไหม อันนี้เป็นขึ้นบกครับ
ขึ้นบกนะครับ จะอยู่ข้างบนเส้น ไอ้เมนูขึ้นบกหรือหมกเนี่ย
ใครเป็นคนคิดเนี่ย อ่าหมกนี่มาตั้งแต่โบร่ำโบราณเขาแล้ว
เป็นวิธีโบราณของเขาเหรอครับคือหมกอ่าแต่ขึ้นบกนี่เรามาดัดแปลงเอง
เพราะว่า มันจะได้มาแบบ ชื่อเราใช่ใช่ สอดคล้องกับชื่อ

ไอ้เนื้อต่างต่างเนี่ยมันสดสดใช่ไหม คือเราจะไม่ได้ไปลวกก่อน ใช่ครับ ไม่
ไม่ครับ ครับ แล้วเราก็ใส่เส้นไว้ข้างบน แล้วจากนั้นเราก็เอาน้ำซุปเนี่ยเทลงไป
อ่าใส่น้ำก่อนอืมใส่น้ำก่อนแล้วเอาเส้นโปะลงไปอีกทีหนึ่ง
ใส่น้ำก่อนแล้วเส้นโปะสุดท้ายครับแล้วอันเนี้ยอันนี้ก็ใส่เส้นก่อน
แล้วก็เอาหมูวางข้างบนแล้วน้ำร้อนลาด สองวิธีนี้มันทำให้เนื้อสัตว์นี่มันแตกต่างกันไหม
ต่างกันหน่อยครับถ้าหมกมันก็จะสุกกว่ากันหน่อยเพราะมันยังแช่อยู่ในน้ำร้อน
อ๋อ ครับแต่ถ้าขึ้นบกก็แค่น้ำร้อนลาดผ่าน เนื้อมันก็จะสุกสุกดิบดิบ
จะจะดิบกว่าครับ ใช่ ใช่ใช่ จะดิบกว่า มันอยู่ที่ใครชอบแบบไหน
ถูกไหมครับผม มีแบบลูกค้ามาแล้วก็แบบว่าให้คิดเมนูแปลกบ้างไหมสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก็ก็จะมีสั่งแห้งน้ำตก เป็นยังไงอะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ไม่ไม่ใส่น้ำแต่น้ำตกที่ว่าคือเลือดสดสดแดงเลย แห้งน้ำตก
เลือดไม่มีการเอาไปลวกก่อนด้วย ไม่มีครับเลือดแดงแดงเลยครับ
แล้วก็หมกหมกด้วยแบบดิบดิบเลย กินได้เหรอ เขาทานได้แต่มีน้อยครับ
แต่ก็มีคนทานเหมือนกัน แล้วก็ทานหมดไหม แล้วก็ทานกี่ครั้ง มี หมดครับ
ก็ก็ทานบ่อยมาเป็น ใช่ใช่ ใช่ใช่ มาบ่อยด้วย แล้วก็สั่งแบบนี้ด้วย
อยู่ที่คนชอบจริงแสดงว่าเลือดเราต้องสะอาดจริงจริงครับ
การทำให้สะอาดก่อนนะครับผมร้านเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นร้านดังย่านลาดกระบังนะ
ขายดีจริง นะครับผมแล้วก็เปิดมายาวนานมีสาขามากมาย ครับ
เคยขายได้มากที่สุดเนี่ยวันละกี่จาน เออมากที่สุดเท่า มากสุดนะ
ประมาณพันห้าร้อยชาม ใช่ใช่ พันห้าร้อยชาม คุณขายตั้งแต่กี่โมง
กี่โมง ก็ตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงสมัยนั้นปิดหกโมง ครับ อ๋อฮะ
แปดโมงเช้าหกโมงเช้าขายไปพันห้าร้อยชาม โอ้โหเป็นไงวันนั้น
ก็ขาลากแหละครับ ใช่ใช่ ขาลากไม่ได้หยุดเลยใช่ไหม ทำกัน
วันเลยนะครับผมเอาล่ะเชื่อว่าไม่ว่าจะจำนวนในการขายแต่ละวัน
ที่เคยทำได้มากสุดถึงพันห้าร้อยชามหรือว่าสาขาทั้งสิบเจ็ดสาขา
เป็นการการันตีแล้วว่าร้านนี้อร่อยจริงจริง อยากจะมากิน ครับ
อยากรู้ราคาก่อนชามเท่าไหร่ เริ่มต้นยี่สิบห้าบาท ชามละยี่สิบห้าครับ
แพงที่สุดที่ขายเท่าไหร่ แพงที่สุดก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งพิเศษ
ถ้าพิเศษก็จะอ่าสามสิบถ้าพิเศษเครื่องอะไรต่างก็สี่สิบห้า
อย่างเช่นลูกชิ้นเพิ่มลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีสี่สิบห้า
อะไรขึ้นไป ใช่ ใช่อ่า ไม่เกินนี้ แพงสุดก็สี่ห้าห้าสิบไม่ เกินนี้ แน่นอน
แต่ว่าส่วนมากก็เป็นธรรมดายี่สิบห้าพิเศษสามสิบก็จะมีเท่านี้แหละ
ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมอยากจะเดินทางมาแล้วร้านแบบ
ต้นตำรับเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน ถนนลาดกระบัง อยู่ถนนลาดกระบังครับ
อยู่ตรงข้ามกับซอยสามสิบแปดครับ ตรงข้ามซอยลาดกระบังสามสิบแปด
ตรงข้ามพอดีเลยครับ เปิดแปดโมงครึ่งก็ปิดห้าโมงครึ่งครับ เปิดปิดกี่โมงครับ
ห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่ง แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับ
มีวันหยุดไหม หยุดวันจันทร์นะมีหยุดทุกวันจันทร์ครับ
นอกนั้นก็มาได้หมดครับมาเรื่อยเลยนอกจากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือ
กล้วยทอดของเราดียังไงกล้วยทอดแป้งของเราทำเองครับ
มันจะกรอบมันจะนุ่มเนี่ยกรอบนานครับผมอะมาก็มาลองทานดูนะครับผม.

ถ้ายังไม่อิ่มน้ำใจมาต่อกันด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่ได้ยินมาว่าร้านนี้ใช้เครื่องเทศในน้ำซุปถึงสามสัญชาติทั้งไทยจีนและเกาหลี
เริ่มอยากจะล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านนี้แล้วสิคะว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหน
พร้อมแล้วบุกตามเฮียน็อตของเราไปเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับน้องอาตอม สวัสดีค่ะพี่น็อต
เป็นยังไงบ้างนี่นะครับน้องอาตอมนะครับจากร้านดงบังก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหม

อื่นถามถึงชื่อก่อนทำไมชื่อดงบังอะมันเกี่ยวอะไรกับเกาหลีหรือวงบอยแบนอะไรหรือเปล่า?
เป็นนามสกุลพ่อของพ่อค่ะดงบาง

ไม่ใช่ค่ะ พี่ได้ยินมาว่าทางร้านดงบังเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสามสัญชาติ

เป็นสมุนไพรสามสัญชาติค่ะ อ๋อสมุนไพรสามสัญชาติ
สัญชาติมีอะไรบ้าง ไทย จีน เกาหลีอ้าวไทยนี่คืออะไรสมุนไพรอะไร ไทย จีน เกาหลีค่ะ

บางทีก็หาไม่ได้ด้วยอะใช่ถ้าหาโสมไม่ได้เราใช้อะไรแทน

ตั้งเซียมก็คือเป็นสมุนไพรของเกาหลีเหรอ?

โสมถือเป็นสมุนไพรที่มีต้นกำเนิดมาจากแถบประเทศจีนและเกาหลี
ซึ่งมีหลากหลายชนิดเลยทีเดียว
ถ้าทานดิบก็จะได้รสชาติขมเล็กน้อย
แต่ถ้าทานไปเรื่อยจะรู้สึกหวานชุ่มคอ
แต่ที่นิยมกันก็คือการนำไปผสมใบชา
นำไปเคี่ยวกับน้ำซุปหรือใช้ตุ๋นอาหาร
ก็จะทำให้ได้กลิ่นของอาหารชนิดนั้นหอมละมุนชวนน่ารับประทานมากขึ้น
แล้วนอกจากสมุนไพรพวกนี้เราใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีก
เราจะใส่พวกลำไยอะค่ะลำไยพวกหอมใหญ่อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วเนื้อเราก็ต้มในนี้เลยเหรอต้มในนี้เลยค่ะ
แต่จะมีสองหม้อ มีน้ำสำรองกับน้ำที่อยู่ข้างหน้า
อ่าอย่างนี้ต้มนานไหมกว่าน้ำซุปจะใช้งานได้
จะขึ้นอยู่กับเนื้อค่ะบางครั้งเนื้อที่เราได้มาบางครั้งอาจจะเหนียว
หรือว่าบางครั้งเนื้ออาจจะเปื่อยเราต้องใช้เวลาแตกต่างกัน
ถ้าเนื้อเปื่อยง่ายเราก็ใช้สองสามชั่วโมง
แต่ว่าถ้าเนื้อเป็นเนื้อวัวที่แบบเหนียวเราก็ใช้เวลานานหน่อย
เนื้อที่เอามาต้มเนี่ยเราใช้เนื้อส่วนไหนบ้าง
เป็นสามชั้นพื้นท้องกับสามชั้นริ้วค่ะ
เออแล้วที่บอกว่าแต่ละเนื้อก็มีความเปื่อยไม่เหมือนกัน

ดูยังไงเนื้อแบบไหนเปื่อยง่ายเนื้อแบบไหนเปื่อยยาก
ก็ถ้าเนื้อเป็นสีชมพูค่ะจะเป็นวัววัวอ่อน
แต่ว่าถ้าเนื้อสีเข้มจะเป็นวัวแก่
ถ้าวัวอ่อนก็ต้มไม่นาน ถ้าวัวแก่ก็นานหน่อย แต่อร่อยเหมือนกัน ใช่ ใช่ค่ะ
อยู่ที่ระยะเวลานะ เนื้อส่วนใหญ่แล้วก็ใช้เนื้อสองส่วนนี้ ใช่

เป็นม้ามค่ะ เอ็นแก้ว ไส้อ่อนค่ะ เป็นม้าม แก้ว ไส้อ่อน
มีตับด้วยแล้วก็มี เนื้อสดใช่ไหมแล้วนี่ เนื้อสด เนื้อตุ๋นค่ะ
ก็คือในนี้ที่เราตุ๋นในนี้เราก็มาตุ๋นต่อตรงนี้นะครับผม
นี่ก็คือเนื้อที่ตุ๋นเสร็จแล้วใช่ไหม ขอดูหน่อยซิใช่ค่ะ
จะเห็นได้ว่ามันมีชั้นไขมันแทรกซึมอยู่ในนี้
แล้วก็เนื้อเนี่ยดูแล้วมันน่าจะนุ่มลิ้นนุ่มปากเลยทีเดียวนะครับ

ค่ะมีเส้นเล็กเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นหมี่วุ้นเส้น

หมี่ขายดีสุดถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ลองชิมเลยดีกว่าเนอะ
เอา เส้นหมี่กับเส้นเล็กแล้วกันมาลอง ทานดูนะครับผม เดี๋ยวไปรอที่โต๊ะนะจ้ะ ได้ค่ะ ได้ ค่ะ
เดี๋ยวไปรออีกตัวนะ

เนื้อมันไม่เหนียวอะ

มันนุ่มมันเคี้ยวง่ายแล้วก็ที่สำคัญมันไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลย

สำหรับคนที่รู้สึกว่าเนื้อมันจะมีกลิ่นพิเศษของมันใช่ไหม

มาทานที่นี่ก็จะไม่มีกลิ่นเนื้อเลยทั้งสิ้นนะครับผมอืม
ถามถึงจุดเริ่มต้นของร้านหน่อยทำไมถึงคิดมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ

แล้วเสร็จเราก็เหมือนคิดค้นสูตรขึ้นมา ใช้เวลาประมาณหลายปีอยู่เหมือนกัน อืม

พ่อมีไอเดียอะไรถึงเอาสามสัญชาตินี้มารวมกันเกิดจากอะไร?
ก็คือคุณพ่อมีเพื่อนเป็นคนเกาหลีค่ะ
ก็คือมาจากอาหารที่เราทานแล้วคือเราก็เลยแกะรสชาติว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง
ซึ่งก๋วยเตี๋เนื้อส่วนใหญ่เนี่ยเราแน่นอนเราก็ใช้สูตรไทยอยู่แล้ว

มีเนื้อตุ๋นแบบจีนเราก็มีอยู่แล้วใช่ใช่.
เกาหลีเนี่ยมันมาจากเพื่อนของพ่อใช่
คือทานซุปของเกาหลีแล้วรู้สึกชอบ
ก็เลยเอาตรงนี้มาผสมผสานกับสองสัญชาติที่มีในประเทศไทยอยู่แล้ว
I fix.